เมื่อวานนี้กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเตือนประชาชนในหลายพื้นที่
ให้เตรียมรับมือมวลอากาศเย็นที่จะแผ่ลงมาปกคลุมทางตอนบนของประเทศ
ซึ่งจะทำให้ลักษณะอากาศนั้นแปรปรวนด้วยนะคะ
แปรปรวนอย่างไรและพื้นที่ใดต้องเตรียมรับมือบ้างนะคะต้องไปถามคุณคุปตนัน
นอกจากมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาจะส่งผลต่อการแปรปรวนในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยแล้ว
เหนียวนำให้ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้แรงขึ้นด้วย
จะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้เป็นต้นไป
ลอยกระทงปีนี้ต้องเตรียมอะไรไปบ้างในแต่ละพื้นที่ตรวจสอบพร้อมกันนะครับ
คุณผู้ชมครับจากการตรวจสอบลักษณะอากาศในวันนี้เนี่ยนะครับยังคงทรงๆเหมือนเมื่อวานนะครับ
นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมสดณขณะนี้
ที่แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ปกลุ่มอยู่เหนือท้องฟ้าเมืองไทยของเราครับ
พบว่ากลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้นยังคงก่อตัวในบริเวณพื้นที่ภาคใต้

ตั้งแต่บริเวณจังหวัดชุมพรประจวบคิริขันสุราธานีนครศรีธรรมราช
ตรังพัทธลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสนะครับ

คาดการณ์ว่าจะน้อยกว่าวันสองวันที่ผ่านมานะครับ
แต่ว่าวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นครับ
เพราะว่าบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยจะมีหนึ่งปัจจัยที่เข้ามาปกกลุ่ม
นั่นก็คือมวลอากาศเย็นกำลังแรงเลยทีเดียวนะครับ
แผลลงมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
นั่นก็หมายความว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้
ก็คือวันที่ ยี่สิบห้า เป็นต้นไปไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ ปัจจัยดังกล่าวนี้
ก็จะทำให้ระยะแรกนั้นในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยจะมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้ครับ
หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดต่ำลงประมาณ หกแปด องศาเซลเซียตนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันในแต่ละพื้นที่ว่าพื้นที่ไหนจะได้รับผลกระทบกันก่อน
มาเริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
จากการตรวจสอบพบว่าพื้นที่ภาคอีสานนั้นจะเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากมวลอากาศเย็นก่อน
จะเริ่มมีฝนตกในวันพรุ่งนี้อาจจะตกต่อเนื่องไปจนถึงวันพฤหัสบดีนะครับ
สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียตหลังจากนั้นจะตามต่อในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ฝนจะตกในวันพฤหัสบดีตกต่อไปจนถึงวันศุกร์

แรงขึ้นนะครับทำให้ฝนพื้นที่ภาคใต้เพิ่มขึ้นด้วย
พบว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปฝนในบริเวณ

แล้วก็อาจจะตกหนักหน่อยในวันพฤหัสสบดีนะครับ
ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ
ก็จะเป็นหนึ่งพื้นที่ที่ได้รับอิทธิพลจากมวลอากาศเย็นที่แผลลงมาเช่นเดียวกันนะครับ

ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนั้นก็จะเริ่มมีฝนโปรยปลายลงมาแล้วนะครับ
และที่สำคัญครับวันพฤหัสบดีครับจะถือว่าเป็นวันที่มีฝนตกค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ
จากการตรวจสอบจากปัจจัยหน้าขณะนี้
แล้วก็วันพฤหัสบดีครับจะเป็นวันที่กรุงเทพมหานครนั้นจะได้สัมผัสอากาศเย็นสบายๆนะครับ
ต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส สูงสุดจะอยู่เพียงแค่ สามสิบสอง องศาเซลเซียสเท่านั้นนะครับ
ดังนั้นในวันพรุ่งนี้ใครที่จะเดินทางไปลอยกระทงนะครับ
พรุ่งนี้อย่าลืมตรวจสอบสภาพอากาศกัน
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาชี้จุดเลยนะครับว่าฝนจะตกจุดไหนบริเวณไหนบ้างนะครับ
เพื่อที่ความปลอดภัยทั้งการเดินทางท่องเที่ยวรวมไปถึงเรื่องของสายฝนที่อาจจะกวนใจได้
ค่ะก็ต้องมาตรวจสอบกันต่อวันพรุ่งนี้นะคะ
จะชี้ลงไปเลยว่าจุดไหนบ้างที่มีความเป็นไปได้นะคะที่ฝนจะตกนะคะ